บางคนอาจจะอยากไปเรียนศิลปะในต่างประเทศก็ได้
เพราะว่าบางคนก็มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้อยู่แล้ว
คุณจะพูดถึงเด็กคนหนึ่งเก่งมาก
แค่เห็นจำวาดได้
อายุไม่มากนะคะห้าขวบหกขวบเท่านั้นนะคะ
รักและหลงไหลในภาพศิลปะ
โดยเฉพาะศิลปะที่เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ
และยิ่งกลับมาถึงบ้าน วาดเลยวาดได้เลย
คือไปแค่เห็นไปแค่เห็นแค่ดูแล้วก็จำแล้วก็วาดได้เลยคุณ
เป็นเด็กชายเด็กชายนัฐกรศรีพลานะคะหรือว่าน้องไอซ์หกขวบค่ะ

ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

เรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียนที่โรงเรียนบ้านโนนเดือกค่ะ

ผมว่าเกินกว่าที่เด็กหกขวบจะวาดได้นะ
คือยังไม่ได้เรียนลงรายละเอียดของลายไทยต่างนะคะ
แต่ว่าวาดได้ถึงขนาดนี้นะคะ
ผมตอนมัธยมผมฝึกลายกระหนกอยู่ตั้งนาน
กระหนกกระหนกสองอันแค่นั้นนะสองอันแค่นี้นะ
โรงเรียนก็คือโรงเรียนบ้านโนนเดือจังหวัดอุดรธานี
โดยมีครูจินตนาแจ่มวุฒิปรีชา
เป็นครูประจำชั้นนะคะตอนนี้น้องอยู่ปหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ครูจินตนาให้นักเรียนวาดภาพโชว์ความสามารถ
น้องไอซ์เลือกวาดภาพพุทธประวัติตอนประสูติ
เริ่มด้วยการจับดินสอแบบกำทั้งห้านิ้ว
ก็คือเป็นวิธีการจับดินสอแบบไม่เหมือนใครด้วยนะคะ
ก่อนจะวาดภาพไปตามจินตนาการของตัวเองใช้เวลา สิบ นาทีค่ะ
ภาพที่ได้ออกมาเป็นภาพพระนางสิริมหามายา
ยืนใต้ต้นไม้เพื่อประสูจน์เจ้าชายสิทธัตถะ
ในความคิดของเด็กชายคนนี้
ก็คือคุณพ่อคุณแม่พาไปวัดมาก่อนนะ
ครูประจำชั้นเล่าว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องไอซ์
พาน้องไอซ์ไปทำบุญที่วัดเป็นประจำเลย

ทุกครั้งที่ไปดูภาพวาดพุทธประวัติในโบสถ์
หรือสาราการประเรียน
เริ่มวาดภาพจากการใช้นิ้วมือหัดวาดบนพื้นดิน

ส่วนน้องบอกว่าภาพเต่าภาพลิงเมื่อกี้เด็กนะครับ
เบสิกจังเลยครูมีภาพอื่นเปล่า
ครูก็เลยเอาภาพของน้องเข้ามาโชว์หน้าห้องเรียนเลยนะ

น้องไอซ์เล่าว่าชอบและก็หลงไหลในภาพพุทธประวัติ
จดจำภาพมาจากวัดต่างๆ
ซึ่งจะนั่งดูภาพอยู่นาน
เพื่อจดจำรายละเอียดก่อนที่จะนำมาวาดลงกระดาษค่ะ